เป็นการสัมภาษณ์แล้วก็ถามคำถามว่า
เรื่องของสมาคมกีฬาฟุตบอลกับทรูวิชั่น
ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์บอลไทยในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
จะหาทางออกที่ดีร่วมกันเพื่อวงการฟุตบอลไทย
รวมถึงน่าจะเป็นเรื่องดีนะครับมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
หากว่าสโมสรจะมีโอกาสได้พูดคุยกัน
ทีมนั้นยินดีที่จะแข่งให้จบระดูการในปีนี้เลยหรือไม่
ส่วนมติในที่ประชุมนะครับจะเป็นเช่นใดก็ต้องยอมรับเสียงส่วนมาก
คงต้องเอาข้อดีข้อเสียมาพูดคุยกันน่าจะเป็นผลดี
นอกจากนี้ครับประธานสโมสรการท่าเรือยังบอกด้วยว่า
ถ้าหากมติสโมสรเห็นว่าเตะจบระดูการภายในปีนี้เลย
ก็พร้อมจะยอมรับและพร้อมที่จะแข่งตามที่สมาคมนั้นเห็นสมควร
ล่าสุดครับสมาคมมีการส่งหนังสือถึงสโมสรนะครับ
ไม่ทราบเป็นข่าวหรือยังเดี๋ยวคงจะดูว่าน่าจะมีความเคลื่อนไหวกันในวันนี้
คือส่งแล้วก็ถามต่อว่ามีทีมไหนจะถอนทีมหรือเปล่านะครับ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยประเด็นมันคือว่าทุกทีมอยากประชุมกันเพื่อที่จะทราบข้อเท็จจริงนะครับว่าสุดท้ายสามารถจบภายในปีนี้ได้หรือไม่นะครับ
สำหรับการท่าเรือก็ต้องสอบถามนะครับเป็นทีมเจ้าบุญทุ่มเหมือนกัน
เคยมีส่วนยิงประตูการท่าเรือทำให้ทีมสิงห์เจ้าท่าตกชั้นไปเล่นในทีสองในปี สองพันสิบ
ส่วนจะดึงตัวมาท่าเรือหรือไม่นั้นมาดามแป้งตอบเป็นปริศนา
พร้อมกับบอกติดตลกอีกแล้วนะครับว่าการท่าเรือเป็นทีมจอมเซอร์ไพรส์อยู่แล้วครับ